อีกหนึ่งเรื่องหลายคนมีคำถามคาใจมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยยี่สิบห้ามีนาคมแล้ว
หลายคนอยากรู้ว่าตกลงแล้วเรื่องของการออกสลากกินแบ่งเป็นยังไง
วันนี้ทางบ่อสลากมีมติออกมาแล้วคุณผู้ชมฟังดีเลยนะคะ
สำหรับสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนจะเลื่อนไปออกสองพฤษภาคมค่ะ
เลื่อนไปหนึ่งเดือนเลยนะคะและจะไม่มีการจำหน่ายหรือว่าออกสลากสองงวดด้วยกันคือ
งวดวันที่สิบหกเมษายนและงวดสองพฤษภาคมค่ะ
เท่ากับว่าหยุดยาวไปเลยแล้วเราไปรอลุ้นอีกทีก็คือสองพฤษภาคมนะคะ
หลังการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้
สรุปแล้วที่ประชุมมีมติให้เปลี่ยนแปลงไปออกสองพฤษภาคมแทนนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะไม่มีการจำหน่ายสองงวด
ก็คืองวดวันที่ สิบหก เมษายนและงวดวันที่ สอง พฤษภาคมค่ะ
โดยสาเหตุก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชน
และสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
ส่วนคนที่ทำรายการจองสลากงวดวันที่ สิบหก เมษายน
ผ่านระบบจองล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปแล้วเนี่ยนะคะ
สำนักงานบอกว่าจะโอนเงินคืนให้กับคนที่ทำรายการแล้วทั้งหมด

แต่ก็ไม่อยากที่จะให้การออกสลากมันหยุดชะงักไปนะคะ

เขาบอกว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามบริบทแล้วก็ความปลอดภัย
คืออาจจะมีการทบทวนแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการจำหน่ายจากมือต่อมือเนี่ย

จะได้ลดการติดต่อระหว่างคนสู่คน
ผู้ซื้อขายแล้วก็บุคลากรของสำนักงานสลากเองด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการก็มอบให้สำนักงานไปดูเอาว่า
กิจการของสำนักงานจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องได้ยังไง
จะเปลี่ยนวิธีไปจำหน่ายช่องทางออนไลน์หมดเลยไหม
หรืออย่างไรก็ให้ไปศึกษามาโดยที่จะไม่กระทบกับผู้ขายทั้งหมดด้วยนะคะ
เพราะถ้าหากว่าโรคนี้มันแพร่ระบาดแล้วก็สถานการณ์มันยืดเยื้อไปนานกว่าหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้สำนักงานสลากไม่สามารถดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ได้ค่ะ
ซึ่งการออกสลากของธนาคารรัฐทั้งสามแห่งนะคะก็จะมีธนาคารออมสิน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์และธนาคารอาคารสงเคราะห์
อันนี้ยังออกรางวัลตามปกติค่ะ